คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของแท็กซี่กันหน่อยค่ะ
ผู้ประกอบการแท็กซี่เขาก็เตรียมที่จะประชุมหารือแนวทาง

แล้วทีนี้พอขอขึ้นไม่ได้
ซี่เขาก็มาใช้การเหมาจ่ายแทน

ว่ามันมีแท็กซี่บางกลุ่มแก้ปัญหา
โดยที่หลังจากที่กรมไม่อนุมัติให้ปรับขึ้นราคาค่าโดยสาร

ใช้ระบบเหมาจ่ายแทนการกดมิเตอร์

เดี๋ยวไปฟังอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกหน่อยนะคะ
อันนี้ก็จริงด้วยตัวบทกฎหมาย
ก็คือก็คงไม่สามารถดำเนินการได้

ดังนั้นเนี่ยการดำเนินการ

ก็ต้องมีการใช้แท็กซี่

เดี๋ยวก็คงต้องมาดู

คอนเซปต์ที่เขาจะดำเนินการนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าหากผู้ประกอบการจะนำแท็กซี่มิเตอร์เนี่ยมาวิ่งให้บริการ
เหมาจ่ายเนี่ยนะคะ ก็จะต้องไปจดทะเบียนใหม่ให้ถูกต้อง ว่าเอ๊ะอาจจะต้องไปจดเป็นรถเช่า เป็นรถลิมูซี
รถบริการธุรกิจ หรือว่ารถป้ายเขียวแทนไหม เพราะว่ามันมีเรื่องนี้ไงคะว่ามันเป็นไอเดียแท็กซี่ระบบ
เหมาจ่ายรายเดือน ซึ่งทางด้านนายกสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่เนี่ยเขามาเสนอไงว่าเอ๊ะผู้โดยสารสามารถสมัครเป็นสมาชิกในราคา สองหมื่น เอ่อ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนได้ไหมอืม ครับครับ
แล้วใช้บริการแท็กซี่ได้ไม่จำกัดเที่ยว

ทีนี้เรื่องนี้มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นนะคะ
โดยทางด้านนายวิทูลแนวพาณิชย
ประธานเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ในเขตกรุงเทพมหานคร
ก็มองในเรื่องนี้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ทั้งหมดหรอก
แท็กซี่จะเข้ารูปแบบในลักษณะการเหมาจ่าย
เพราะว่ามันจะเป็นการผูกขาดรูปแบบการให้บริการ

ผู้ประกอบการแท็กซี่ก็มีการเริ่มปรับตัวแล้วไงคุณ
มาใช้แอปพลิเคชันเพื่อเพิ่มรายได้

เนื่องจากมองว่าการใช้แอปพลิเคชัน
เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผู้บริโภค
แต่สำหรับตัวประธานเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่แล้ว

สมาคมแท็กซี่อื่นอาจจะมีรูปแบบการเหมาจ่ายรายเดือน

เพราะว่าตอนนี้ทางด้านกรมการขนส่งทางบก
เตรียมเสนอกระทรวงคมนาคมพิจารณาปรับขึ้นค่าโดยสารประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์
ให้เฉพาะรถที่เข้าร่วมโครงการแท็กซี่โอเค
แท็กซี่ป้ายไฟเขียว ใช่นะครับแล้วก็บอกว่า
เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าแท็กซี่ให้บริการผู้โดยสาร
บางครั้งอยู่ในพื้นที่ที่การจราจรติดขัด
ก็เลยอาจจะมีมาตรการแบบนี้ขึ้นโดยสารให้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ปรากฏว่าทางด้านของนายกสมาคมวิชาชีพ
ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่ก็เลยมีแนวคิดนี้ออกมา
บอกว่าอาจจะมีแท็กซี่รูปแบบใหม่
ไม่ต้องเพิ่งพาการปรับค่าโดยสารจากกรมการขนส่งทางบก
คือไม่ต้องรอให้กรมมาปรับให้พวกเราปรับกันเองไหม
คือเป็นรูปแบบของการจะไม่กดมิเตอร์แล้วก็เหมาจ่ายเป็นรายเดือน

เดือนละ๑๒๐๐บาทต่อเดือน
ใช้บริการได้ไม่จำกัดเที่ยววิ่งในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
แล้วก็จะแถมน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพให้หกขวด
แถมอาหารเสริมอะไรต่างนานา

เท่ากับถ้าเราอยากจะเหมาเลยก็ได้
เดือนหนึ่งเราจะไปไหนมาไหนก็ได้ในกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ค่ะ หมื่นสองพัน บาทนะ อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นใช่แล้วก็บอกว่าเป็นแนวคิด
แต่ทีนี้ค่ะเรื่องการปรับขึ้นค่าโดยสาร

อนุมัติให้เฉพาะรถในโครงการแท็กซี่โอเค
เขาบอกว่าทางกลุ่มจะมีการเดินทางไปยื่นหนังสือร้องเรียนเรื่องนี้

เดี๋ยววันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะจะไปร้อง
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเนี่ยนะ
จะมีการประชุมร่วมกันในกลุ่มผู้ให้บริการแท็กซี่อีกครั้งหนึ่ง
แนวทางต่อไปจะทำอย่างไรนะคะ
เขาก็บอกว่ารูปแบบใหม่ที่เขาคิดกันเนี่ย

แล้วก็เขาเรียกว่าไม่มีการปฏิเสธผู้โดยสารแน่นอน

เป็นแค่แนวคิดนะครับก็ต้องดูกันต่อไป